วันนี้ที่คุณมาเนี่ยคุณเอาเรื่องหลักก่อนคือเรื่องโมใช่ไหม
ค่ะว่ายังไงเรื่องโมค่ะเรื่องน้องโมนี่นะคะ
คือจริง๑หุ้นก็คือ๑ล้าน
น้องโมบอกว่ามีเงินห้าแสนแม่หนูออกแค่ห้าแสนได้ไหม
อีกห้าแสนอะเดี๋ยวแม่ออกให้หนูก่อนแล้วเรามาแบ่งคนละครึ่งกัน
หุ้นอะไรหุ้นอะไร อ่า อ่าหุ้นหุ้นลอตเตอรี่เนี้ยค่ะ
ค่ะ โคต้าสลากลอตเตอรี่นี่เหรอ
เดียไม่เคยไปกล่าวอ้างถึงคุณน็อตนะคะ อืม
ไม่เคยกล่าวอ้างถึงคุณน็อต ไม่ อ่ายืนยันว่าไม่เคย
เคยกล่าวอ้างถึงคุณน็อตไม่ว่ารุ่นพี่เดียจะติดต่อผ่านใครก็แล้วแต่
เดียพยายามเซฟทุกคนถ้าเดียทำธุรกิจกับใคร
เดียก็จะพูดพูดถึงแค่คนคนนี้ หรือก่อนอันนี้ที่คุณอุ๋ยจะถามเดียว่าเรื่องแบบนี้
เดี๋ยวก็จะไม่ไปกล่าวอ้างถึงคนคนอื่นเพราะเดียถือว่าเราทำธุรกิจกับคุณแล้วคุณก็ไว้ใจเรา
หลักฐานทุกอย่างมีหมดแม่ผ่านบัญชีแม่นะอืมหนูไม่ไว้ใจใครครับ
แม่ ปันผลถ้าได้มาเราแบ่งกันคนละครึ่งนะแม่หนูขอโทษนะที่หนูงี่เง่า
แม่หนูอะอาจจะเป็นเพราะว่าหนูอะ เด็กหนูประสบการณ์น้อยแม่ต้องค่อยๆสอนหนูไปนะ
อันนี้ใครพูด โมพูดกับคุณ คือคุณคุณกำลังจะบอกว่าโมเข้ามาขอลงทุนกับคุณเอง น้องโมค่ะ ใช่ค่ะตามหลักฐานเลยค่ะ ใช่
แล้วคุณไปเอาโคต้าสลากกินแบ่งรัฐบาลสลากลอตเตอรี่อะไรมา อ่ารุ่นพี่ทำอยู่แล้วค่ะ
มีรุ่นพี่ทำอยู่ ใช่รุ่นพี่ทำอยู่แล้วแล้วก็แฟนมาปฏิบัติที่วัดแล้วก็เจอกัน
หนึ่งในนั้นก็คือนั่งอยู่ในกลุ่มน้องโมก็อยู่แล้วน้องโมบอกว่าหนูได้เงินจากผู้ใหญ่มาก้อนนึง
หรือเงินจากใครก็แล้วแต่นะคะความจริงมันก็คือความจริง
คุณกล้าเอาความจริงมาพูดกับเดียไหมล่ะคุณได้เงินมาหนึ่งก้อนแล้วคุณบอกเองว่าคุณอยากมี
อยากเก่งแต่จริงน้องเป็นเด็กน่าสงสารนะคะเพราะเขาก็เลี้ยงครอบครัว
แต่เรื่องอื่นเราไม่ไปพาดพิงถึงเขาแต่เรื่องเนี้ยทำไมน้องไม่พูดความจริง
น้องเดินมาขอลงทุนกับเราเองเราปฏิเสธไปสามถึงสี่ครั้งจนมีคนกลางมาขอว่าน้องเขาน่ารักนะ
สงสารมันเถอะน้องโมมันไม่มีอะไรหรอกแม่หนูก็เคยมีคดีนู่นนี่นั่นอะ
คุณคุณคุณทำยังไงไอ้รูปแบบลงทุนสลากคุณทำยังไง
คุณคุณไปไปเริ่มลงทุนแบบนี้มาจากไหนยังไง คือจริงจริงอะ
รุ่นพี่นะคะชวนอยู่แล้วว่า อ่าเขามีส่วนแบ่งให้แต่ไอ้ร้อยละยี่ไม่มีนะคะ อ่า
ไม่เคยมีมาบอกว่าร้อยละร้อยละยี่อะไรเนี่ยเดียไม่เคยรู้จัก
เราไม่เคยคุยกับน้องโมตรงนี้เลย รุ่นพี่มีโคต้าสลากกินแบ่งรัฐบาล
แล้วมาแบ่งให้คุณใช่ค่ะคุณก็เลยไปชวนคน
แล้วสลากไม่ไม่เคยชวนใครค่ะอ่าชวนโมไม่ได้ชวนค่ะ
น้องมาขอทำเอง อ่าโมอาโมมาขอคุณเองแล้วแล้วมีใบสลากมีอะไรไหม
ทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ มีหมดทุกอย่างค่ะ มีใบจริงด้วยเหรอ
แล้วไม่อย่างนั้นน้องจะเชื่อได้ไงคะน้องเพิ่งรู้จักกันกับเดียไม่นาน
ถึงจะผ่านคนกลางก็จริงคนกลางน้องเชื่อถือเขาได้มากน้อยแค่ไหน
ถ้าหนูไม่ได้ว่าคนกลางนะคะ แต่หนูหมายถึงว่าโอเคมีคนกลางแนะนำมา อ่า
แต่ว่าคนกลางเนี่ยน้องเขาไว้ใจ เอาเป็นว่าที่ว่าโมเขามาขอลงทุนร่วมกับคุณเองเนี่ย
เรื่องสลากเนี่ยเขาลงทุนกับคุณเนี่ยใส่เงินไปเท่าไหร่
ตอนแรกถ้าจำไม่ผิดนะคะประมาณสองแสนแล้วเพิ่มอีกหนึ่งแสนค่ะ
อ่ารวมแล้วเป็นทั้งหมด สามแสน สามแสนค่ะ ใช่
ซื้อรถเบนส์ คุณบอกจะขายให้เขาจริงไหมบอกเป็นรถของคุณอะไรยังไง
อ่ารถเบนท์เนี่ยเดี๋ยวขอชี้แจงนะคะ
รถเบ้นเนี่ย ไม่แน่ใจว่าทำไมน้องเปลี่ยนเปลี่ยนไปเปลี่ยนมา อืม
คือน้องบอกน้องอยากได้รถน้องได้เงินมาก้อนหนึ่ง
เราเลยบอกว่าถ้าน้องจะซื้อรถน่ะ ก็มาปรึกษาเรา

ก็นั่งคุยกันลองดูที่นี่สิเพราะว่าครูบาเขาก็ออกจากนี่มาเหมือนกัน
ก็ไม่ไปพาดพิงถึงชื่อชื่อของเขานะคะ
ก็เป็นบริษัทใหญ่แล้วเราก็มีการทักไปแล้วโทรไปถามว่า
พี่รถรุ่นเนี้ยเท่าไหร่เท่าไหร่ตามรายการเลยค่ะ
รถเบ้นของคุณหรือว่ารถเบ้นของใครครั้งแรกที่คุณเอาไปขายเขา
คันแรกค่ะอ่าคันแรกนั้นเป็นของรุ่นพี่อ่าไม่ใช่ของคุณไม่ใช่ของเรานะคะ
คันที่สองนี่เป็นของครอบครัวเรา ของครอบครัวเราคือคือใคร
ของที่บ้านค่ะของฝั่งที่บ้านเราบ้านใครบ้านบ้านบ้านเราอ่าบ้านนาเดียค่ะ
นาเดียเองเลยนะใช่ ค่ะไม่ได้เกี่ยวกับคนอื่นเลย
ไม่ใช่บ้านของแฟนของ เบนซ์ ไม่เกี่ยวค่ะ ไม่ไม่เกี่ยวกับคุณเบ้นไม่เกี่ยวกับครอบครัวคุณเบ้นนะคะ
แต่ก็ไม่ใช่ของเราเป็นของที่บ้าน ใช่เป็นอ่าใช่ค่ะถูกต้อง
ทีนี้รถเนี่ยจะต้องบอกอย่างนี้ คันแรกมันซื้อไม่สำเร็จหรือยังไง
ไม่ใช่ซื้อไม่สำเร็จค่ะอ่าน้องเขาเหมือนลังเลแต่คนจะขายก็ต้องอยากได้มัดจำอืม
นึกออกไหมคะคือจริงจริงอะการที่คุณมัดจำมาถ้าเขานัดเอารถมาให้คุณอะ
ในแชทได้ค่ะเดี๋ยวมีเวลาคุยด้วย
อ่าแล้วคันที่สองก็เลยต้องเปลี่ยนมาเป็นคันที่สองก็คือ
เลยถามเขาว่าของครอบครัวคุณถ้าไม่อย่างนั้นน่ะ
โมเอาคันนี้ไหมมันใหม่กว่าแล้วก็ราคาเดี๋ยวแม่ลดให้
ไม่ได้เอาแบบราคาท้องตลาดในเมื่อโมอยากได้ก็ไม่เป็นไรอ่า
คือ เราทำธุรกิจด้วยกันเราคุยกัน ขายให้เท่าไหร่
ประมาณสองล้านสามค่ะ อ่า แล้วเขาจ่ายเงินให้เท่าไหร่
สามแสนค่ะ ก็รวมกับอ่าสลาก สองแสน ใช่ไหม ค่ะ
อันนี้สามแสนเป็นห้าแสนแล้วเขาได้ลดหรือยังไม่ได้
คือจริงจริงอะในตามข้อตกลงที่เรานัดกันนะคะ
สิ้นเดือนสิ้นเดือนนะคะในตามเดือนไหนสิ้นเดือนเนี้ยค่ะ
ที่ผ่านมาค่ะ ใช่ในตามหลักฐานที่เราคุยกันอะ สิ้นเดือนเมษา
แม่เดี๋ยวสิ้นเดือนเนาะเดี๋ยวมาแล้วก็มาเซ็นกันอะไรกัน
แต่มันเกิดเรื่องขึ้นซะก่อน ใช่ค่ะจริงจริงต้องบอกว่าน้องน่ารักนะคะ
น้องน่ารักน้องเป็นคนไม่ได้มีปัญหาอะไรแล้วดูเป็นเด็กแบบ
คือเราไม่ได้มองว่าน้องกับเรามีปัญหากันก่อนหน้านี้เรายังคุยกัน
กินข้าวด้วยกันเราไปไหนด้วยกันหมายถึงว่าเราปฏิบัติด้วยกันอยู่
เป็นว่าอย่างนี้เอาเป็นว่าณขณะนี้ในส่วนของคุณเดียเนี่ย
ยืนยันว่าโมมีเงินที่ทั้งสลากและเงินรถเบนส์อยู่ที่คุณห้าแสน ใช่ค่ะ
ไม่ใช่ลงมารวมทั้งหมดหนึ่งล้านห้าหมื่นแล้วก็ตอนนี้เหลือแปดแสนไม่ใช่
เพราะว่าเดียมีการโอนคืนไปแล้วตามสลิปเลยค่ะอืม
ก็คือเหลือห้าแสน ที่คุณยังไม่ได้ให้เขา ใช่ค่ะใช่
แล้วเขาไปแจ้งความ ทนายแพมเลยก็มาดูมาดูคดีให้ ถูกต้องค่ะ
คือคดีของโมใช่ไหมที่ไปแจ้งความ ใช่ไหมฮะ ใช่ค่ะ
เห็นหลักฐานอะไรหมดแล้ว ก็เห็นแชทที่เขาคุยกันค่ะ อืม
ก็ลองดูไทม์ไลน์แล้วค่ะว่ามีการคุยอะไรกันบ้าง
เงินกันกี่ครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะข้อความชักชวนมีไหมประมาณ นี้ค่ะ อ่า
อ่าพรุ่งนี้สพนเสือ ค่ะ ค่ะเอ่อพรุ่งนี้ เดียกับทนายเป็นคนนัดท่านเองค่ะ
รองเทิดจะเข้าไปพบท่าน ใช่ค่ะ ในคดีที่ถูกแจ้งความ
ไปชี้แจงข้อกล่าวหาแล้วก็ไปกับรุ่นพี่ที่ทำลอตเตอรี่ด้วยกัน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง